สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วผมได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราว
และเส้นทางความลำบากในการเป็นนักฟุตบอลของ
อดิศรพรมรัก และสลาวุธมาสุข
และในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องไลฟ์สไตล์ส่วนตัว
เอาละกิจกรรมยามว่างของทั้งสองคน

หลังจากแขวนสตาร์ทหรือไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแล้วคิดว่าอยากทำอะไรครับ
สิ่งที่ผมอยากทำก็ตอนนี้ผมก็มีการซื้อที่ไว้ที่นครสวรรค์
พร้อมกับศึกดวนลูกโทษที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน
พี่มุ้ยครับ พี่มุ้ยครับเวลายิงเขายิงแบบนี้นะครับ
วางเท้าดีๆ นิ่ง ครับ ๆ แล้วก็ใส่ ตัดสินใจ มองที่บอล
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย
ก่อนที่เราจะไปพบกับสองขุนพลช้างศึกไทย
ตอนนี้เรามาอัปเดตข่าวในวงการฟุตบอลไทยกันก่อนดีกว่าครับ
เริ่มจากข่าวแรกหลังจากกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นของเจ้าเมซี่เจ
ก็โชว์ฟอร์มสุดยอดด้วยการพาทีมต้นสังกัด
กับศึกการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพัน
ถือว่าเป็นการชิมลางก่อนฟุตบอลลีกฤดูกาลใหม่
จะเริ่มการแข่งขันขึ้นในเดือนหน้า
มาถึงอีกข่าวที่น่ายินดีของนักเตะทัพช้างศึกไทย
ก่อนที่จะมีแมตช์การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
กับงานมงคลสมรสของตีสินทวีชัยหัดไทยรัฐนากุล
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย กับแฟนสาวชื่นชนกศิริวัฒน์หรือน้องนิน
หลังคบหาดูใจกันเกือบสิบปี
บรรยากาศภายในงานครับก็มีเหล่าคนแวดวงกีฬามาร่วมงานและแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง
ส่วนใครที่ตามข่าวของโค้ชซิโก้
จากกรณีที่มีข่าวออกมาล่าสุดว่า
โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย
อาจตัดสินใจรับงานคุมทีมสโมสรในลีกสูงสุด

ซึ่งในขณะนี้ทางโค้ชซิโก้ยังรอการพูดคุยถึงสัญญาฉบับใหม่อยู่
ตามที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เคยให้สัมภาษณ์ไว้ และคาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนกุมภาพันธ์
และอีกหนึ่งข่าวที่แฟนบอลต้องช่วยกันส่งกำลังใจกันอีกแรงครับ
หรือศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน ที่ทีมชาติไทยเราได้เป็นเจ้าภาพ
ซึ่งผลงานที่ผ่านมาครับฟุตซอลทีมชาติไทยเราก็ทำได้ดีเป็นที่น่าพอใจ
โดยนัดชิงชนะเลิศจะทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยิงสดส่งตรงถึงหน้าจอ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแฟนบอลชาวไทยอย่าลืมส่งแรงเชียร์ให้กับเหล่านักเตะโต๊ะเล็กทุกคน
ให้คว้าแชมป์มาฝากพวกเรากันด้วยนะครับ
ส่วนตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองพิธีกรของเรารอคุณผู้ชมอยู่แล้วล่ะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
มาพบกับเรื่องราวนะครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยข่าวสารความเคลื่อนไหว
ผมไปตามหาข่าวสารเหล่านี้มาฝากท่านผู้ชมนะฮะทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน
เราติดค้างกันไว้นะฮะสัปดาห์ที่แล้วนี่โอ้โหพูดคุยกันสนุกมากนะฮะเรื่องราวน่าสนใจทั้งนั้นเลย
เอาละกิจกรรมยามว่างของทั้งสองคน
คุณ คราวที่แล้วแฟนมาเผาไว้

ในแคมป์ทีมชาติเขาก็จะรู้กันว่าชอบเป็นดีเจ
เขาจะแต่ว่า ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะเปิดเพลง นิดนึง บิวบิวเพื่อน
แล้วแต่อารมณ์เขาบางทีก็คิกกระปู้อะไรของเขาอย่างนี้ค่ะ
ในห้องน้ำแล้วผมก็เต้นคนเดียว
ใช่ ประมาณไปเรื่อยครับ แล้ว แฟนผมจะชอบถ่ายถ่ายวิดีโอ อะไรของคุณไปสระผมไปอาบน้ำ เต้น

ก็ทุกตอนอาบน้ำก็ถ่ายแต่ว่าไม่ได้ถ่ายแบบ ไม่ได้ถ่าย ลง ข้างล่างไม่ได้นูนครับไม่ได้นูดนะ
โอ้โหทำไมทำไมชอบเป็นดีเจ

รู้สึกว่ามันพอฟังแล้วมันแบบโยกได้มัน
มันรู้สึกว่าอยากอยากเล่นให้คนอื่นฟังแล้วให้คนอื่นมีความสุขประมาณ

เลยเอาเงินที่มีไปซื้อเครื่องดีเจมา
แจนบอกว่าแฟนเนี่ยบอกว่า อยากได้วันนี้ต้องขับรถไปซื้อที่ไหนนะที่นนท์
ก็ผมเป็นคนใจร้อน ไปหาให้หน่อย ที่ไหนฮะ เออ
คือวันนี้คิดพรุ่งนี้เนี่ยมันนอนไม่หลับคือพรุ่งนี้อยากจะตื่นขึ้นไปซื้อ
คือถ้าคิดวันนี้ได้ได้วันนี้ก็ได้เลย

ตอนนี้ก็เอาเลยก็ขับไปนนเลย
ตั้งใจจะไปเล่นที่ไหน เอามาหัดก่อนเล่นคนเดียว

แววหลายๆอย่างมันมาทางแบบเส้นทางบันเทิงนะอยากเป็นดาราไหม
พูดถึงกำลังใจบ้างดีกว่าแซวแฟนเรามั่ง

แล้วก็แบบคอยตามอารมณ์เขาอะไรอย่างนี้